โดยซึ่งตัวทำร้ายจาก๑๐คนที่ว่าเลี้ยงน้องอะไรไม่ต่อไม่ได้บอกว่าไม่ได้ยังไงก็เปิดโทรศัพท์ละรวม
เลี้ยงน้องนะติดต่อไม่ได้บอกติดต่อไม่ได้ยังไงก็เปิดโทรศัพท์ตลอด

ไงบ้างครับ สมองบวมค่ะ ขาดอากาศหายใจ ได้รับได้รับกระแทกอย่างแรง แล้วแล้ว
ตอนแรกนี่น้องเขาก็มีอาการปกติอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เขาทำร้ายเสร็จเขาก็เอาลงมาไว้ที่ใต้ตึกค่ะ
น้องขาดอากาศหายใจไปประมาณห้าสิบนาทีค่ะ
เอาไว้ตรงไหนใต้ตึกนี่คือที่อับที่อับหรือว่าไง
ที่อับที่ตรงกระไดเลยค่ะทางขึ้นทางลงเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยเป็นคดีเก่านะคะ
เกิดขึ้นหลายเดือนแล้วนะคะแต่ว่าที่กลับมาเป็นข่าวอีกครั้ง
เพราะว่าคดีไม่คืบหน้านะคะคนที่เป็นคุณยายก็เลยไปร้องอดีตสสนะคะ
แต่ว่าที่เรียกว่าคุณยายคือตามลำดับของญาติเขานะคะ
แต่ว่าจริงแล้วเพิ่งอายุจะไม่เท่าไหร่ค่ะประมาณสี่สิบห้าเท่านั้นเองนะคะ
วันนี้หนึ่งท่านที่จะนั่งคุยกับเราในรายการนะคะ

ไม่ใช่ต้องเป็นลูกหรือเป็นหลานหรือเป็นคนในครอบครัวเท่านั้นที่เราเห็น
แล้วค่อยไปแจ้งความว่าถูกทำร้ายแต่จริงแล้วเราเห็นลูกหลานใครก็ได้
เดี๋ยววันนี้อธิบายโดยทนายความนิติธรแก้วโตสวัสดีค่ะ

เอาล่ะแต่ว่าเดี๋ยวทนายเจมส์นั่งฟังพร้อมกันก่อน

นะคะเราคุยกันกับคุณยายของน้องฟีฟ่านะคะคุณ ราชินดารุษเซลค่ะ

ขออนุญาตเรียกแบบนี้นะคะแต่จริงแล้วอายุยังน้อยอยู่ทราบนะคะ

คุณยายตอนนี้เอานะตอนนี้ที่เราคุยกันเลยน้องเนี่ยอาการเป็นยังไงนะวันนี้แล้วค่ะ
คือมีอาการชักเกร็งเมื่อคืนไข้ก็ขึ้น

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วใช่ไหมคุณยาย

จ้ะแต่ไปแจ้งแจ้งวันที่เจ็ดพฤศจิกาแจ้งความวันที่เจ็ด
ใช่ค่ะคุณยายทีนี้น้องเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุจนกระทั่งถึงตอนนี้อาการชักเกร็งน้องมีมาตลอดไหมคะ
มันจะมีช่วงระยะได้ประมาณช่วงสองเดือนนะคะตอนแรกไม่เป็น
อ๋อสองสองเดือนนี้เหรอสองเดือนล่าสุดนี้เหรอ

คุณหมอบอกไหมว่าทำไมน้องชักเกร็งช่วงสองเดือนนี้คะ
อาจจะเกี่ยวกับสมองเขาอะค่ะ
อืมคุณยายพาไปหาหมอแล้วหมอบอกว่า ตอนนี้น้องอยู่ในภาวะไหนคะ
ก็ประคับประคองค่ะ

ค่ะคุณยายณตอนนี้เนี่ยน้องมีอาการชักเกร็งแล้วก็ไข้ขึ้นอันนี้คืออาการล่าสุดถูกไหมคะ

แต่ว่าโดยตัวของเขาแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้คือเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างคะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อเดือนพฤศจิกายนค่ะ
ก็เขาช่วยตัวเองไม่ได้เขาจะ
ปกติที่เด็กวิ่งเล่นอะไรเล่นเขาก็ให้อาหารทางสายยา
สมองเป็นยังไงบ้างคะคุณยาย อืมตอนนี้ก็ยังบวมอยู่หรือเปล่าคะ สมองบวมค่ะ

เดือนสิบห้านี้นะ เอ่อเท่ากับว่าอย่างที่ข่าวบอกมาตลอดนะคะ จ้ะ
ว่าถูกทำร้ายจนกลายเป็นคนพิการ
แล้วก็อาการสมองบวมก็ยังคงบวมอยู่แล้ว
ก็ตาบอดนะคะส่วนที่เป็นช่วงนี้เนี่ย
ก็คือชักเกร็งแล้วก็มีไข้ขึ้นนะ คุณหมอ
บอกไหมว่าน้องเนี่ยมีโอกาสจะอาการดีขึ้นกว่านี้ยังไงบ้างคะ ยากค่ะเพราะว่าสมองที่ว่ามันเสียนะมันเยอะกว่าสมองที่ดี
จากสแกนคอมพิวเตอร์ที่ว่าล่าสุดนะคะ ค่ะ
คุณหมอเขาบอกว่า สมองที่จุดดำๆน่ะคือสมองเซลล์ที่มันตายแล้ว
ไอ้ที่สีขาวคือสมองดี แล้วมันกินพื้นที่สมองเขาไปเยอะไหมคะ
จุดดำดำนะคะ เยอะค่ะ เอ่อหมอเขาบอกไหมว่าถูกกินไปสักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ไม่บอกค่ะแต่แต่ว่ายายก็ดูกับเขาอยู่แต่ว่ายายยายไม่รู้ดูแค่ภาพ
อ่าเอาเอาเท่าที่เราเห็นนะคะเอ่อถึงครึ่งหรือยังคะคุณยาย

ซึ่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะคะ ในรอบหนึ่งของวันเนี่ยเราต้องทำอะไรให้ฟีฟ่าบ้างคะ
ก็ทำอาหาร แล้วก็ดูเขา นวดให้เขาเปิดเพลงฟังเพื่อบางครั้งเขาอาจจะแบบรู้อะไร เราก็มีความหวัง
คุณยายน้องเนี่ยคุณยายคิดว่ายังยังสื่อสารได้ไหมอย่างเช่นเราเรามีเสียงดังเขาหันเขาเขาหันมาเงียบฟังเสียง
หรือว่าเราไปใกล้เขาคือมันมีอาการอะไรตอบรับบ้างไหมคะ
เขาได้ยินนะคะ อืม แต่เขาชอบตาขึ้นข้างบนอะ เอ่อเหมือน
เหมือนเหมือนตาลอยไหมหรือยังไงคะ
ไม่เขาขึ้นข้างบนตาเขาจะจิ้นขึ้นข้างบนเลยอะ
เหมือนเขามองแบบบนเปลือกตาใช่ไหม

คุณยายคุยกับฟีฟ่าบ้างไหมคะ

คุยตลอดคืนอะ อยากให้เขารับรู้อยากเขาเห็นเปิดเพลงเขาฟัง
พยายามคุยกับเขาคุณหมอก็บอกให้คุย
เราก็คุยกับเขา ไม่อยากให้เขาแบบอยู่ในโลกที่มืดอะ
ที่บอกว่าตาบอดเนี่ยคือ บอดสนิทหรือว่ามัวมัวพลาพลาจางๆคะ

เขาไม่เห็นเอาที่ว่าไปฉายส่องก็แล้ว
อะไรก็แล้วเขาไม่มีการหลบแสงเลยอะค่ะ
อันนี้ถ้าเวลาหมอบอกเราคือเท่ากับว่าฟีฟ่าบอดสนิทใช่ไหมคุณยาย
เขาก็ไม่แน่ใจแต่ว่าพยายามที่จะส่งเขาทุกวันอะ
เอาไป ฉายส่งถ้าเขาหลีอย่างเงี้ยเรายังพอมีหวัง ค่ะ
แต่ตอนนี้เขายังไม่หลีตาเลย ค่ะเอ่อเวเขา

อย่างเช่นเวลาเขาอาจจะ เฉอะแฉะนะเฉอะแฉะตัวร้องไห้ไหม
หรือว่าเวลาหิวได้เวลากินข้าวแล้วมีร้องไห้

เขาจะร้องไปเอ๊ไม่รู้ว่าเขาเจ็บปวด
แล้วเขาจะเป็นไงเราก็ไม่เข้าใจอะ
แต่ว่าถึงเวลาเราก็ให้อาหารเขา อืมอืม

เหมือนกับโยเยอย่างนี้เหรอคะ ไม่ค่ะก็ร้องกั้นเหมือนเขาเวลา

แล้วตีปลายเท้าเขาจิกลงอย่างนี้
เราจะรู้ว่าเขาเจ็บแล้วเขาจะกำหัว
คุณยายคะทุกวันนี้เนี่ยเป็นเป็นตัวคุณยายหรือเปล่าคะ
หรือว่าผลัดผลัดกันกับใครคะ

แล้วก็มีน้องที่เขาเอาอาหารมาให้
ว่าเราไม่ได้มีเวลาออกไปซื้อ

เลี้ยงอยู่คนเดียวตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอคุณยาย

เขาจะมาช่วยเวลา

ค่ะ คุณยายค่ะ

ตัวคุณยายเองกับแม่ของเด็กเนี่ย

โทรคุยอยู่ค่ะแต่เขาก็ไม่ไม่มา

อยากให้เขามา

ทำงานค่ะ อืมค่ะ
แต่ว่าก็ส่งเสียใช่ไหม
ไม่

เอารายได้จากไหนคะ
ไม่มีค่ะ
ตอนนี้มีคนมาช่วยค่ะ

แล้วก็แม่ค้าที่ตลาด

แล้วก็ศูนย์กาชาด

ไม่มีค่ะอยู่สองคน

คือเงินเงินทองก็ไม่ได้หาได้หรอกใช่ไหม

แล้วก็หน่วยงานเข้าไปช่วยเท่านั้นใช่ไหม

ค่าใช้จ่ายเยอะไหมคะฟีฟ่าวันหนึ่งเดือนหนึ่ง

ค่ะ ก็ มัน มัน มันประเมินไม่ได้ค่ะ

แล้วก็พาไปหาหมอ ยัง อ่า

ถ้าคิดว่าสัปดาห์หรือว่าเดือน

แล้วเขาจึงขายเนี้ย

เพราะว่าถ้านอกนั้นคือเขาไม่มียา
ไม่มีอะไรถ้าไม่จำเป็นจริงเราก็ไม่เข้า
ไม่พาเขาไปเพราะว่าเราไม่มีตังค์

คุณหมอเนี่ยไม่ได้ให้ยาอะไรฟีฟ่าแล้ว
ไม่ไม่ได้ให้ค่ะเพราะว่าเขาหยุดให้ยาก่อนตรงเนี้ย แล้วก็ที่จะไปหาหมอก็คืออาการที่
ขึ้นณปัจจุบันเท่านั้นอย่างเช่นเมื่อมี
ไข้ขึ้นเขาดึงสายให้อาหาร
หรือว่ามีอาการชักเกร็ง

เวลาเป็นสองสามอย่างนี้ ไม่มีค่ะมีแต่พาราที่ว่าแก้ไข้เพราะว่าเขาไม่ให้กินยา มันจะเป็นอันตรายเพราะว่าเขา กินยาไม่ได้เขาหยุดก่อนนะคะ ค่ะคุณยายคะเอ่อข่าวที่มันมีมาในช่วงนี้เนี่ย

ส่วนหนึ่งคือว่าคดียังไม่รู้ว่าคืบหน้าไป
ถึงไหนใช่ไหมคะ อะคุณยายเอาล่าสุดเนี่ยคุณยายคุยกับตำรวจล่าสุดหรือว่าตำรวจบอกคุณยายล่าสุดเนี่ย ค่ะ
คดีเป็นยังไงแล้วคะ เขาโทรไปหาแม่ น้องอะค่ะเขาไม่ได้ โทรหาคุณยายแต่ว่าทางที่ที่ศูนย์เขาโทรมาบอกว่าตอนนี้เขาส่งถึงอัยการแล้ว ค่ะ
อยู่ชั้นอายการอ่า จ้ะ อยู่ในชั้นอายการนะ แล้วแม่เด็กโทรมาบอกคุณยายบ้างไหมอะคะว่าถึงไหนแล้ว จ้ะ
ถามเขาแล้วบอกว่าตำรวจโทรไปบอกเขาบอกว่า ถึงอัยการแล้วนะแล้วแล้วเขาก็เรียกแล้วว่างี้
เรียกใครคุณแม่เรียกเรียกพี่เลี้ยงใช่ไหม อ่า ใช่ค่ะ แม่เด็กบอกไหมคะว่าข้อหาที่พี่เลี้ยงโดนอะ
โดนข้อหาอะไรบ้างคะ ไม่ได้บอกเพราะว่าเขาไม่ได้มาดูอะ ยายก็ไม่ค่อยรู้อะไรอะเนาะ
อืม จนถึงตอนนี้คือก็ทราบว่าคุณยายก็รับบริจาคอยู่นะ
ใช่ไหมคะอ่าตอนนี้ที่กังวลที่สุดคือเรื่องอะไรคะยายค่ะ
ก็อยากให้น้องอะ
ตาหน้ามั่งอะไรมั่งยายถึงไม่อยากออกสื่อ กลัว ยังไงนะ เวลาออกข่าว
บางคนเขาบอกว่า อะไรมาอีกแล้วยายอะไรอย่างเงี้ยยายไม่สบายใจอะจ้ะ เอ่ออย่าง
หรือเปล่าคุณยายคือคุณยายไม่สบายใจเวลามันเป็นข่าวแต่ละ
ครั้งเวลาคุณยายพูดเนี่ยแล้วมันมีอันนี้ขอขอพูดตรงเลยนะคะ
คือมันมีการขอรับบริจาคเป็นเรื่องเงินใช่ไหมที่ไม่สบาย

อืม แล้วคุณยายคุยกับแม่เด็กยังไงบ้างคะถ้าสมมุติไม่ไม่ไม่ไม่
อยากจะใช้วิธีการ
ขอความช่วยเหลือเนี่ยแม่แม่เด็กส่งให้ได้เพียงพอไหมคะ
เขาไม่ได้เขาบอกว่าธุระเขาก็เยอะ เขาก็
ก็คือไม่มาไม่เป็นไรแต่ว่าแม่เด็กได้ส่งค่ายา
ค่ากับข้าวให้ไหม

ขออภัยนะคะแล้วพ่อเด็กล่ะคะพ่อเด็ก
ไม่รู้อะติดต่อไม่ได้เลยค่ะ
คุณยายเดี๋ยวคุณยายฟังแป๊บนึงนะ
เพราะว่าในรายการเรามีทนายทนายเจมส์อยู่ด้วยนะคะ
ทนายเจมส์ค่ะคือมันมีวิธีไหนไหม
ถ้าสมมุติแบบไม่สบายใจที่จะเปิดรับบริ

เรื่องเงินเนี่ยไม่ว่าครอบครัวไหนก็อาจจะโดนได้

คือมันจะต้องไปเรียกค่าเสียหายจากผู้ที่กระทำความผิดทางอาญาอยู่แล้วครับ

อันนี้อาศัยสิทธิตามมาตราสี่สิบสี่ทับหนึ่ง
คือเมื่อพนักงานอายการเนี่ยยื่นฟ้องต่อสารแล้วเนี่ยนะครับ
ผู้ที่เป็นผู้เสียหายในคดีอาญาเนี่ย
สามารถเรียกร้องค่าเสียหายเข้าไปในคดีอาญาได้
โดยที่ไม่ต้องเสียค่าขึ้นศาล
เขียนคำร้องไปขอเลยว่า
ค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนเท่าไหร่อะไรยังไง

หลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยผมไม่รู้ว่า
ตัวผู้กระทำความผิดจะมีชำระหรือไม่อันนี้คือปัญหาใหญ่
คือเรียกก็เรียกได้แต่คนจ่ายมีหรือเปล่าอีกเรื่อง
เขาจะมีศักยภาพในการจ่ายหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง

ก็ติดคุกแน่นอน
ไม่มีเหตุบรรเทาโทษในการที่สารจะรอลงอาญาเลย
ทนายเจมส์คะสมมุตินะคะ
อันนี้ที่เรากำลังบอกคือคดีอาญาทำไปแต่ว่าคู่ขนานกันคือแพ่งป่ะ

ครับแต่ว่าสามารถที่ฟ้องตอนนี้เลยก็ได้

แต่ปัญหาคือถ้ายื่นฟ้องในวันพรุ่งนี้มันก็จะมีค่าราชธรรมเนียมศาล

แต่ผมถึงแนะนำว่าเมื่ออายการยื่นฟ้องแล้วเนี่ย
เราสามารถที่จะยื่นคำร้องขอค่าเสียหายเข้าไปในคดีอาญาได้

อย่างในกรณีนี้ถ้าสมมุติเป็นไปตามที่คุณแม่เด็กบอกคุณยายมา
คือว่าคดีอยู่ในชั้นอายการแล้วเนี่ยนะคะ

ไม่คือผมตอบไม่ได้
เพราะว่าหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าจำเลยจะสู้หรือไม่

นะครับถ้าเกิดเขาสู้ก็จะต้องไปต่อคิวในการที่จะสื่อพยานโจทย์สื่อพยานจำเลยอย่างเงี้ย

ก็นาน แต่แต่คุณยายค่ะคืออันนี้ถ้าตามข่าวตั้งแต่ของเดิมแล้วเนี่ยคือพี่เลี้ยงเด็กรับสารภาพถูกไหม
เขาเขาบอกว่าทำนิดหน่อยแต่ว่าน้องอะตกเตียง อืมคือ
คือรับสารภาพว่ามีมีการทำร้ายจริงแต่ไม่ได้หนักหนาเพราะบางอย่างเนี่ยเกิดจากเด็กตกเตียงอันนี้ใช่ไหม

แล้วตั้งแต่เกิดเหตุจนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ยเขามาเขามาช่วยเป็นเป็นตัวเงินหรือมาช่วยอะไรบ้างไหมคะ
มาณหนึ่งนาทีแต่เขายืนอยู่ห่างๆมียายคนหนึ่งอะที่เดินเข้าไป อ่า แต่ไม่รู้จักยายคนนั้นคือเขา
คือใครหันมาอีกทีเขาออกไปกันแล้ว
จ้ะแพมเพิร์ต อ่า
ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ก่อเหตุอีกเลย
ไม่ค่ะ

ใช่ไหมคะ ค่ะต้อง

หน่วยงานที่มาช่วยเนี่ยส่วนใหญ่มาช่วยเป็นแบบตัวเงินเลย

แล้วทางหน่วยงานบอกไหมคะว่าจะสามารถช่วย
เหมือนกับแบบอาจจะระยะแรกหรือว่าสามารถช่วยไปได้เรื่อยตามสิทธิ์ของเด็ก
ซึ่งเป็นทั้งเด็กด้วยแล้วก็น้องกลายเป็นผู้พิการด้วยเนี่ยเขาบอกเราไหมคะ
ยังระยะแรกก่อนค่ะเขาต้องรอเข้าประชุมกัน
ตอนนี้ ยายก็มีค่าสิทธิ์ที่ว่าโรงพยาบาลหกพันบาท อืม
เพราะว่าคือผู้ที่ก่อเหตุคือเพื่อนสนิทของแม่เด็กใช่ไหม

ยายแล้วคุณแม่เด็กเนี่ยเขาไปตามให้แบบมารับผิดชอบ
อย่างเรื่องเงินทองเรื่องใดบ้างไหม
ไม่รู้เขาไม่ได้คุยเรื่องนี้กับยายเลย
อืมเอางี้ค่ะคุณยายเดี๋ยวเรา สวัสดีคุณยายก่อน
เดี๋ยวเราจะพยายามต่อสายอีกหลายสายนะคะ

ถ้าคุณยายสะดวกคุณยายเปิดไทยรัฐทีวีไว้นะ
เผื่อจะได้ช่วยกันคิดว่าจะเอายังไงนะคะ

ยายจ๋าแต่ว่าเดี๋ยวถ้าสมมุติเรายังไม่ได้สายใครนะตอนนี้เนี่ยนะ
อาจจะโทรกลับมาขอรายละเอียดคุณยายอีกครั้งนะคะ

ค่ะจริงอายุสี่สิบเศษเท่านั้นเองนะคะ
แค่ไหนเพราะเราไม่ทราบนะคะว่าน้องเนี่ยจะต้องใช้อะไรเพิ่มเติมจากทั่วไปนะตอนนี้บ้างสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะกลับมานะคะคือรอบนี้เนี่ยข่าวมาเพราะว่าไม่แน่ใจว่าคดีนะคืบหรือไม่คืบนะคะ
แต่ว่าตอนที่คุณยายไปร้องเนี่ยไปร้องกับอดีตสสด้วยแต่ทีนี้ก่อนที่เราจะไปคุยกับท่านเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวขอมาทางทนายเจมส์นิดนึงทนายเจมส์บอกเอาไว้บอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าลูกหลานเราโดนแล้วเราจะร้องได้
เราเห็นลูกหลานใครโดนก็ร้องได้ แล้วไม่ได้แปลว่าต้องขึ้นโรงพักอย่างเดียวไปร้องใครก็ได้แปลว่า อะไรคะครับครับ ครับอย่างนี้ฮะ
คือตัวของพรบคุ้มครองเด็กเนี่ยนะครับ กำหนดไว้ว่าใครก็แล้วแต่ที่พบเห็นเด็กเนี่ยถูกทารุณกรรม เข้าใจคำว่าทารุณกรรมเนาะไม่ว่าจะทางด้านร่างกายหรือจิตใจก็ตามเนี่ยนะครับสามารถไป ร้องเจ้าหน้าที่ได้นะครับ อ่า อืม
คำว่าเจ้าหน้าที่ไม่ใช่เฉพาะแต่ตำรวจ เจ้าหน้าที่โดยตำแหน่งก็มี ผู้ว่าราชการจังหวัดอบตปลัดอำเภอฝ่ายปกครองทั้งหมดนี่คือเจ้าหน้าที่โดยตำแหน่ง

ต้อง กฎหมายกำหนดไว้ให้เขาคือเจ้าหน้าที่ ที่จะต้อง คุ้มครองเด็กมีหน้าที่ในการคุ้มครองดูแลเด็กอืมอืม
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ลูกหลานคุณแล้วจะมาเดือดร้อนอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับคือพอเกิดกรณีอย่างนี้ขึ้นเนี่ยนะครับอย่างเช่น ใช้เด็กไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่เหมาะสม
เช่นเอาเบียร์ให้กินเอาบุหรี่ให้สูบ ต่อให้เด็กกินต่อให้เด็กยอมคุณก็มีความผิดตามกฎหมายนะครับ

ถูกต้องกฎหมายกำหนดไว้เลยนะครับหรือปล่อยให้เด็กเนี่ยประพฤติตัวไม่เหมาะสม
เช่น สามสี่ทุ่มปล่อยสามสี่ทุ่มปล่อยให้ลูกออกมาจากบ้านไปแว้น ไปขับรถก่อให้เกิดความเสียหายให้กับคนอื่น
ลักษณะแบบนี้พ่อแม่ก็มีความผิดตามกฎหมายนะครับปล่อยให้เด็กประพฤติตัวไม่เหมาะสมไง
แล้วอ้างได้ไหมสมมุตินะคะสมมุติว่าเป็นคนในครอบครัวเด็กเองเป็นคนทำร้ายอ้างได้ไหม
ลูกฉันหลานฉันฉันฉันตีสั่งสอนไม่ต้องมายุ่ง
คือการสั่งสอนการสั่งสอนเนี่ยกฎหมายบอกว่าสั่งสอนได้ลงโทษได้ แต่จะต้องทำด้วยวิธีการที่เหมาะสมเท่านั้น
ทำไมคุณครูถึงตีเด็กเฉพาะก้น เพราะก้นเนี่ยเนื้อมันหนา ตียังไงคุณก็ไม่เจ็บแต่ว่ามันมันหายเร็ว เขาไม่ตีหลัง เพราะหลังเนี่ยมันเกี่ยวกับเส้นประสาทไขสันหลังอะไรก็แล้วแต่ เนื้อไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นมันเจ็บเจ็บมากกว่าบริเวณอื่น
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ข้ออ้างใดทั้งสิ้นว่าฉันสั่งสอนลูกฉันฉันสั่งสอนหลาน
ไม่มีข้ออ้างเลยอีกอันหนึ่งที่ผมเจอบ่อยคือเรื่องของผัวเมียอย่ามายุ่ง

อ่าแต่ว่าเวลาพูดถึงเรื่องจิตใจ

อดีตสสปรเมษงามพิเชษนะคะ

ขอความคืบหน้าเลยเพราะเมื่อสักครู่นี้คุยกับคุณคุณยายแล้วดูแล้วคุณยายไม่แน่ใจเรื่องคดีนะคะ
เพียงแต่รับทราบมาว่าคดีนี้เนี่ยณตอนนี้อยู่ในชั้นอายการ
อันนี้ ท่านปรเมฆได้ยินมาว่าคดีไปถึงไหนแล้วคะ
คืออย่างนี้ครับเบื้องเบื้องต้นเนี่ยเราเราได้พบกันตอนไปร่วมงานเมื่อวันที่สิบมีนาคมที่ผ่านมา
ก็ทางคุณยายมาร้องว่าคดีเนี่ยเกิดขึ้นมาสี่เดือนแล้ว
ไม่คืบหน้า ผมก็เลยได้ประสานไปทางท่านพันตำรวจตรีธีรศักดิ์แอบแฝง
ซึ่งเป็นร้อยเวรเจ้าของคดีสภ.หนองปลือ แต่ก็มาทราบข้อเท็จ
จริงว่าจริงเนี่ยคดีเนี่ยดำเนินการไปแล้ว
ได้ได้เรียกนะครับ ผู้ต้องหาเนี่ยนะถือว่าเป็นผู้ต้องหา
เพราะว่าได้มีการแจ้งความว่าได้ทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งมีสภาพว่าสมองบวมเลือดคลั่งนะครับแล้วก็มีรอยเล็บตามร่างกาย
นะครับ ค่ะ เอ่อเท่ากับว่าตอนนี้ไม่ไม่ได้ถือว่ามีอะไรติดขัด
คือว่าไปตามขั้นตอนแล้วเรียบร้อยถูกไหมคะ
ครับในขั้นตอนของคดีความเนี่ยจริงไม่มีอะไรติดขัดเลย
ซึ่งซึ่งวันนั้นเนี่ยที่เขามาร้องเรียนเราเนี่ย
เราเข้าใจว่าคดีไม่มีความคืบหน้า
แต่เมื่อได้คุยกับร้อยเวรเจ้าของคดีเนี่ยคดีเนี่ย
ไปเรียบร้อยแล้วดำเนินการไปตามขั้นตอนของของเขาแล้วไปสู่
ไปสู่ในเรื่องของการที่จะอัยการจะต้องยื่นฟ้องนะครับ
แต่ว่าค่ะเรียนขอแทรกนิดเดียวขออภัยค่ะ
คุณปรเมฆแต่ว่าที่บอกว่าอยู่ในชั้นอายการแล้วเนี่ยคือเพิ่งส่งอายการป่ะคะหรือส่งนานแล้วเหมือนกันคะ ก็ส่งน่าจะส่งนานแล้วนะครับผมคิดว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยสัมภาษณ์ทางร้อยเวรต่อไปแต่แต่แต่แต่ประเด็นของผมเนี่ยเป็นประเด็นที่ว่าประเด็นทางสังคมมากกว่าเพราะว่า เมื่อเราไป อ่า
สอบถามลึกๆลงไปแล้วเนี่ยคุณยายเนี่ยหรือคุณน้องเนี่ยคุณราชินดาเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้มีความไม่ได้คุยกับลูกสาวเลยอะนะครับ
มีปัญหากันแล้วก็ ลูกสาวเองนี่ก็
กับว่าไม่ไม่ได้มาดูแลลูกตัวเองนะครับก็
ก็อยู่กับยายยายเนี่ยก็เคยทำงานที่

ในส่วนของห้องพักที่เช่าเอาไว้ที่ที่เช่าซื้อเอาไว้เนี่ยก็ไม่ได้ผ่อน

แล้วก็ทุกวันนี้ก็ต้องดูแลหลานตลอดทำงานไม่ได้
ซึ่งมันเป็นปัญหาสังคมที่ที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับเขาเขาก็บอกเขาเขาเหมือนกับไม่มีทางออกนะครับ
ดังนั้นในเบื้องต้นเนี่ยพอพอเป็นข่าวมาแล้วเนี่ยปัจจุบันก็มีเงินช่วยเหลือมาบางส่วน
แต่ผมคิดว่าประเด็นเนี่ยมันควรจะว่า น้องเนี่ยจะต้องเข้าไปสู่การรักษาพยาบาลอย่างถูกต้อง
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยยัง ยังยังอยู่กับคุณยายแล้วก็สมองเนี่ย
ผมสังเกตเขาบอกว่าสมองเขาเริ่มเริ่มเหมือนกับเหมือนกับบวมขึ้นนะครับ
ดังนั้นเนี่ยทุกวันวันนี้ก็คงจะต้องเข้าเข้าสู่การรักษาอย่างถูกต้องก่อน
แล้วก็คุณยายก็จะต้องมีเงินจำนวนหนึ่งหรือจะต้องกลับไปทำงาน
แล้วก็หลานก็ต้องมีใครดูแลซึ่งวันนี้คุณแม่ไม่ดูแลเลย
คุณปรเมฆคะณตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าคุณยายก็ได้เงินจากแค่ความช่วยเหลือของหน่วยงานตามกฎหมาย
แล้วอาจจะมีส่วนของเงินรับบริจาคเท่านั้นเลยถูกไหมคะ

แล้วจริงแล้วในในการดูแลของหน่วยงานรัฐเนี่ยเขาจะดูแลไปจนถึงยังไงคะจนจบคดีหรือว่ายังไงคะ จริงๆเงิน
เงินตรงนี้มีไม่มากเลยถ้าเกิดถ้าพูดถึงของหน่วยงานรัฐนะครับ
เพราะว่า ผมก็สอบสอบไปทางสอบถามไปยังท่านท่านในอำเภอและท่านอำเภอก็ได้ส่งปลัดมาช่วยดูแลในเรื่องของการที่จะส่งต่อไปทางการการรักษาพยาบาลนะครับ
แล้วก็จะมีเงินช่วยเหลือเบื้องต้นของของกิ่งกาชาดอำเภอบางละมุงก็เป็นเงินไม่มากเท่าไหร่ที่ที่จะให้เขาอยู่ได้ในปัจจุบันเนี่ย
แต่ ตรงนี้โชคดีหน่อยเมื่อเมื่อวันนั้นที่เขามาร้องเรียนเราแล้วก็เป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยปัจจุบันก็ได้เงินมาจำนวนหนึ่งละที่ที่พอที่จะอยู่ได้นะครับ อืมอืม
แต่หลังจากเนี้ยคิดว่าจะต้องมีต้องมีหน่วยงานนะครับที่ที่มาให้ความช่วยเหลือให้ ให้หลานเนี่ยไปไปรักษาพยาบาลอย่างอย่างถูกต้อง
แล้วก็คุณยายก็คงจะต้องจะต้องกลับไปทำงานนะครับเพื่อที่มีเงินเดือนมามาดูแลตัวเองด้วย
ไม่งั้นเขาบอกเขาอยู่กันสองคน ยายหลานในชีวิตนี่ไม่ไม่มีใครแล้วนะครับ
พ่อแม่คุณยายนะ อ่าอ่าอ่า คุณ

คิดอยากอยากจะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำ มันหาเงินไม่ได้อะนะ

ตรงนี้เป็นปัญหาสังคมที่
ที่คงไม่ได้มาพูดถึงเรื่องคดีความอย่างเดียวแล้ว
ว่าจะช่วยเขายังไง ว่าจะช่วยเขายังไงมาก
ดูคุณยายแกก็เหมือนกับเอาตรงไปตรงมานะคะ

แต่ว่าพอมันมีเรื่องเงินเข้ามาก็ทุกข่าวทุกครอบครัวแหละ
มันจะไม่สบายใจเพราะว่ามันก็เหรียญสองด้าน
อันนี้ตอนที่ไปเจอคุณปรเมฆปรเมฆแนะนำยังไงคะ
หรือว่าก็ต้องว่าไปตามคดีแล้วก็ให้หน่วยงานที่ช่วยได้เข้ามาช่วยเท่านั้นตอนนี้คะ
คือตอนที่มาพบกันเนี่ยก็คือเป็นเรื่องว่าเขา
เราก็สอบถามไปว่าเป็นยังไงยังไงก็อย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังนะว่า
เขาก็บอกว่าคดีไม่คืบตรงนี้ไม่คืบเราก็เลยไปสอบถาม
รับเรื่องร้องเรียนเอาไว้ได้ไหมสอสอค่ะ
จริงเราก็ไม่มีตำแหน่งแล้วนะเพียงแต่เขา ใช่ไม่หมายหมายถึงว่าโดยทั่วไปถ้าถ้าเป็นสสเนี่ยค่ะสสรับเรื่องแบบนี้ได้ไหมคะ เออรับเรื่องก็คือต้องประสาน
ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ดี เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าเวลา อ่าอ่าอ่า
สสรับเรื่องเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักที่หน่วยง

หรือ นะครับ เข้าใจค่ะ

แต่แต่ไปสอบถามมาแล้วเนี่ย

ก็คือตำรวจเองก็ยังบอกเลยว่า
ถึงแม้ว่าทางทางเอ่อ
พี่เลี้ยงเด็กจะบอกว่าตกจากเตียง

ค่ะ ซึ่งที่คุณปรเมศ สาหัสนะครับ
บอกเดี๋ยวดิฉันขอสวัสดีคุณปรเมฆตอนนี้ก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปคุยกับทาง

ยังไงขอบคุณสำหรับตอนนี้นะคะคุณปรเมฆสวัสดีค่ะ

อย่างที่ทนายเจมส์บอกก็คือรับไว้ก่อน
แต่ว่ามันต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง
อย่างที่ผมบอกไงคือฝ่ายปกครองนี่คือหัวใจหลักเลย
ของการที่จะต้องเข้าไปคุ้มครองดูแลเด็กที่ถูกทารุณกรรม
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ

เหตุการณ์มันเกิดพฤศจิกายนต้นต้นเดือนนะ
เพราะฉะนั้นชั้นอายการตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาถามว่า ไม่แน่ใจว่าอันนี้เรียกครับ
เรียกช้าหรือไม่ช้านานหรือไม่นานสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยตอนนี้เพิ่มเติม
สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทร
หนองปลือจังหวัดชนบุรีนะคะสารวัตรสวัสดีค่ะ

ค่ะสารวัตรคะตอนนี้เนี่ย
คดีน้องอยู่ในชั้นอายการตามที่คุณยายบอกหรือเปล่าคะ
ครับผมส่ง สำนวนพร้อมตัวผู้ต้องหาไปเรียบร้อยหมดแล้วครับ ค่ะ
มีความเห็นควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาในความผิดฐานทำร้ายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสครับ

ครับผม อ่าแล้วตัวผู้ต้องหาตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ก็ส่งสำนวนไปพร้อมกับตัวที่อายการรอแล้วครับ
ไม่รู้ว่าทางผู้ต้องหาอายการเขาทำยังไง
ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยผู้ต้องหาเขามารับสารภาพตั้งแต่แรกเลยป่ะคะ
เขาไม่รับสารภาพเขาปฏิเสธนะครับ
เขาเรียกอะไรคะคือเหมือนกับเขาบอกว่าใช่มีการทำร้าย
แต่ว่าไม่ได้ทำร้ายหนักจนสาหัสอย่างนี้ป่ะคะ

มันมันเขาบอกเขา

อ้างบอกว่าเด็กตกเตียงแต่ทางตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐาน

คือผมไปถ่ายรูปที่เกิดเหตุไปตรวจที่เกิดเหตุนะครับ
เตียงมันสูงขนาดนั้นมันไม่ใช่อะครับ

คือเรารวบรวมพยานหลักฐานแล้วเห็นว่า

สู่บาดแผลครับ ต้อง แพทย์ว่าไงบ้างคะ
คือสิ่งที่แพทย์บอกเนี่ยก็สามารถจะบอกได้

คือสามารถบอกได้เลยใช่ไหม
ครับก็คือรวบรวมหลักฐานแล้ว
ส่งไปในชั้นอายการตั้งแต่ตอนไหนนะคะสารวัตร
ก็ผมได้ใบแพทย์มาประมาณปลายเดือน

รายงานชนะสูตรนะว่าผมส่งสำนวนพร้อมตัวผู้ต้องหาไปเมื่อวันจันทร์

รอขั้นตอนที่ว่าอายการจะยื่นฟ้องต่อสาร
ถ้าได้ของแพทย์ปลายเดือนกุมภาเพิ่งจะส่งในเดือนมีนาไหมคะท่าน
มีสั่งสอบเพิ่มหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ

แต่ว่าคดีนี้ไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ยุ่งยากครับชัดเจนครับ

อย่างตอนนี้ยายของเด็กคือเด็กอยู่กับยาย
แม้ว่าคนที่เขาจะต้องเป็นเจ้าทุกข์ร้องให้เนี่ย

คือมันมีการเจรจาก่อนหน้านี้ไหมคะ
ว่ามีการเรียกร้องค่าเสียหายเงินเยียวยาชดเชย

ไม่เคยคือทางทางมารดาเด็กอะนะ

ค่ะ เขาผมเคยคุย
เขาบอกทางฝ่ายโน้นเคยติดมา

เขาจะจะไปที่ศาลนะครับ

แม่เด็กกับผู้ต้องหาเนี่ย
เออเขาไม่มีเหมือนกับช่วยเหลือเป็นตัวเงินหรืออย่างอื่นเลยเหรอคะ
ในระหว่าง เนี่ยสามสี่เดือนแล้วอะ ไม่ทราบอะครับ ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่ทราบนะครับเพราะผมไม่ได้ติดต่อทางฝ่ายผู้ต้องหาเลยครับ
ค่ะแต่ทีนี้ในส่วนของทางสารวัตรเองเนี่ยส่งไปช่วงต้นเดือนมีนาคมนะคะ
แล้วก็ไม่มีอะไรซับซ้อนไม่น่าจะมีปัญหาอะไรจนถึงตอนนี้อายการยังไม่มีการสั่งสอบเพิ่มนะคะ
ครับไม่ไม่รู้อายการก็ลองพิจารณาอยู่ครับ
ค่ะท่านค่ะเรียนถามเพิ่มถ้าสมมุติคุณยายเด็กคุณยายของเด็กเนี่ยเขาอยากรู้เนี่ย
คือสามารถจะเช็คได้ไหมถ้าเขาไม่ใช่แม่เด็กโดยตรงเนี่ยเขาเช็คได้ไหมคะว่ามันถึงไหนแล้ว
ก็ได้ครับก็ต้องไปติดต่อที่พนักงานอายการนะครับ
ถ้าสมมุติแบบมาถามที่สารวัตรไม่ได้แล้วใช่ไหมคะต้องไปอายการเองเหรอคะ
มันมันไม่อยู่ในนี่ผมไม่มีอำนาจนะครับ
ใจเข้าใจท่านค่ะตั้งแต่เกิดเหตุต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะคะแล้วก็รอผลตรวจแพทย์เนี่ยมันไป
มันไปหน่วงหนืดช่วงขั้นตอนไหนคะมันมันกินเวลาพอสมควรนะ
มันมันไม่ใช่ใช่มีแต่ตำรวจด้านเดียวครับ ค่ะค่ะ

คือทางคุณหมอเขาก็น่าจะไม่รู้ว่าเด็กมันจะเป็นอะไรหรือ
ยังไงเขาไม่กล้าเก็บนะครับช่วงนั้นนะครับ
ซึ่งผมให้ลูกน้องผมไปตามผมจะควักเงินผมทั้งพันบาท
ให้ลูกน้ำลูกน้องผมไปตามใบแพทย์ที่โรงพยาบาลชนบุรีอะ อืม

ลูกน้องบอกคุณหมอยังไม่เซ็นจะทำไงสารวัตร

พยายามโทรตามไปสองสามครั้งจน พี่คนที่ว่า ไอ้ห้องชนะสูตรอะ
โทรมาบอกผมปลายเดือนบอกสวัสดิ์หมอคุณหมอเซ็นแล้วอะผม
อีกวันหนึ่งลูกน้องผมก็ไปเอาเลยครับ อื
เขาตรวจกันหลายรอบไหมคะสารวัตร

เขาตรวจเด็กหลายรอบไหมคะ

อืมอืมค่ะเอาละค่ะสารวัตรเดี๋ยวยังไงขอบคุณท่านสำหรับช่วงนี้ก่อนนะคะ

ค่ะ อันนี้ไม่รู้จริงๆคือมันมีค่ากลางไหมว่าคดีลักษณะแบบนี้มันต้องภายในกี่เดือนที่แบบน่าจะจากชั้นตำรวจไปใช้อัยการแล้วจากใช้อัยการจะไปถึงศาลเนี่ยมันมีค่ากลางไหมคะว่ามันน่าจะอยู่ในกรอบกี่เดือน
โดยปกตินะครับในส่วนของตำรวจเนี่ยเขาจะมีคู่มือประชาชนของเขาอยู่เขาจะมีกำหนดระยะเวลาในการทำคดีของแต่ละคดี ไม่เกินสามเดือนไม่เกินหกเดือนเขาจะมีอยู่ระเบียบของเขา
ความผิดในคดีอื่นมาก่อนหรือเปล่านะครับอันนี้ตัวปัจจัยที่หนึ่งปัจจัยที่สองเกิดจากการที่แพทย์เนี่ยนะครับ ประเมินสถานการณ์เนี่ยยังไม่ครบถ้วน ใบรับรองแพทย์อาจจะออกช้าก็เป็นไปได้
นะครับ คือ ไม่ได้อยู่ที่ตำรวจ อย่างเดียว

จะไปตีว่าท่านทำสำนวนช้าอย่างเดียวก็ไม่ได้ปัจจัยอย่างอื่นมันมีที่ทำให้สำนวนช้า
แต่ทีนี้คือบอกกรอบคร่าวไว้ได้ไหมคะว่าคดีในลักษณะแบบนี้
คืออย่างบางทีมันเป็นคดีที่เรารู้สึกว่าไม่ได้ซับซ้อนนะ
มันแค่รอขั้นตอนของแต่ละหน่วยงานแล้วก็เอามารวมกันเพื่อทำสำนวนเนี่ยนะคะ
คือมันมีค่ากลางที่คือเพื่อให้เข้าใจตรงกันว่าแบบนี้ยังไม่เรียกว่าน้ำนะ
คือถ้ามองดูนะครับสมมุติว่าการส่งเรียกผู้ต้องหาหมายเรียกผู้ต้องหามาก่อน
พอมีการแจ้งความร้องทุกข์ปุ๊บนะครับก็จะมีการส่งหมายเรียกไปที่ผู้ต้องหานะครับ
ถ้ามันเป็นคดีที่จะต้องหมายเรียกสองครั้งก็ต้องรอให้หมายเรียกครบสองครั้งก่อน
เพราะว่าผู้ต้องหาเขาก็จะมีสิทธิ์ที่เขาจะเลื่อนได้ติดธุรงธุระอะไรก็ว่าไปนะครับ
ก็อันนี้ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็คือ ตำรวจเนี่ยนะครับจะต้องส่งเมื่อผู้ต้องหาเนี่ยมาแสดงตนต่อพนักงานสอบสวนแล้ว
พนักงานสวนจะปั๊มลายนิ้วมือนะครับแล้วก็เอาลายนิ้วมือเนี่ยไปเปรียบเทียบ
อันนี้ก็รอระยะเวลาไปในระหว่างนี้พนักงานสอบสวนก็จะสอบสวน
เรียกพยานปากนั้นปากนี้มามาสอบสวนเพื่อให้สำนวนเนี่ยมันแน่นขึ้น
นะครับครบองค์ประกอบความผิด นะครับ ซึ่งระยะเวลาเนี่ยก็จะอยู่ราวๆแกว่งๆอยู่ประมาณสักสามเดือน ไม่เกินนี้ ค่ะ อืม
เดือนในชั้นตำรวจนะประมาณประมาณนี้ประมาณนี้แต่ว่าบวกลบแล้วแต่ปัจจัยนะ
ปัจจัยขอมาหนึ่งประเด็นที่เราคากันไว้ค่ะ
คือถ้าทำร้ายร่างกายมันมันพอมองเห็นนะคะถึงแม้ว่าจะอ้างว่าเอ้ยสั่งสอนลูกสั่งสอนหลาน
คือมันพอจะมองเห็นว่ามันมากเกินไปหรือไม่แต่จิตใจนี่ดูยังไง
ถ้าเราเป็นคนนอกครอบครัวเราจะรู้ได้ไงว่าเขาคุยกันในครอบครัวเขาแบบนี้เขาโอเค
เขาคุยกันแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วอย่างนี้ อัน
ผมเรียนอย่างนี้คือคำว่าทำร้ายจิตใจเนี่ยมัน เรียกได้ว่า ไม่มีกฎตายตัว
ผมเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ

เด็กเนี่ยในวัยของเด็กเขาก็ต้องการที่จะไปเล่น

บังคับให้เด็กทำงานให้

ซึ่งถ้าเกิดเรามองดูมันอาจจะเหมือนกันเอ้ยนี่เป็นการสั่งสอนลูกนี่

ให้ลูกมาอันนี้ก็ทำได้อันนี้คือการสั่งสอน

แต่ถ้าเมื่อไหร่มาทำงานบ้านที่มันเป็นงาน

อ๋อ อันนี้มันมันเกินกว่าเกินกว่าวัยของเด็กที่จะจะต้องทำละ
คือพูดง่ายพิจารณาวัยของเด็กเป็นหลัก
มันจะมีประสบการณ์ที่พอ จะมองออกได้ บ้าง ครับครับ ครับ

กฎหมายเขาบอกอยู่ในวรรคสามเลยเขาบอกว่าไม่ให้เอาผิด

คุ้มครองไว้เลยครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไป

อย่างที่พี่จอมขวัญบอกเอาบ้านเขาเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด
เด็กก็อยู่ใน สภาพ แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วง
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะโดนคดีกลับไม่มีไม่มี

วันนี้ขอบคุณทนายเจมส์นะอุตส่าห์มานั่งด้วยกันขอบคุณค่ะ

อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะวันนี้ถามตรงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ